สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
คำนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่น้ำใจของเหล่าศิลปินค่ะ
นำทัพโดยพี่เสกโลโซค่ะที่เคยออกมาประกาศนะคะว่าจะนำเงินเนี่ยจากการจัดคอนเสิร์ต
และตอนนี้ค่ะรายได้เนี่ยทะลุกว่า สองแสนบาทแล้วค่ะ
คอนเสิร์ตรักแอนที่ร็อกเกอร์เสกโลโซ
เป็นโตโผนำทัพศิลปินทั้งวิระบำรุงศรี
อดีตหัวหน้าวงมะลิลาบาซิเลียน จิ๊บวสุ
วงอินคา สุกัญญามิเกล แทงศักดิ์สิทธิ์
ต้อยหมวกแดง อู๊ดเป็นต่อ แมนวทันยู
และอีกมากมายจัดขึ้นเมื่อคืนที่โรงเล่า

นำรายได้จากการจำหน่ายบัตรเข้าชมคอนเสิร์ต
หลังหักค่าใช้จ่ายเป็นเงิน สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท
ส่งตรงถึงอดีตเซ็กซี่สตาร์แอนอังคณา

และรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศสินแล้ว
โดยร็อกเกอร์ชื่อดังโพสต์ภาพหลักฐาน
การโอนเงินทั้งหมดเข้าบัญชีส่วนตัวของแอนอังคณา

รายได้จากคอนเสิร์ตหลังหักค่าใช้จ่าย

และขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันในครั้งนี้
ในขณะที่เจ้าสาวหมาดตุ๊กกี้สุดารัฐ
และหม่ำลาโคนิคโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว
เยี่ยมเซ็กซี่สตาร์ที่โรงพยาบาลเมื่อเช้านี้
พร้อมชวนทุกคนส่งกำลังใจ
และบริจาคเงินช่วยเหลือแอนอังคณาอีกด้วยค่ะ
นี่แหละนะคะในวันที่ลำบากแบบนี้

ในวงการบันเทิงที่ให้ความช่วยเหลืออยู่ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐ
กันดีอีกต่อไป